แม่คนนี้มาสู้เพื่อลูกที่พิการ

แค่ไม่มีหนี้ถึงจะจนแม่ก็จะอยู่กับลูก
สู้เพราะนี่คือโอกาสสุดท้ายในชีวิต
ผิดที่เราเกิดมาจนเราต้องสู้
มันเป็นโอกาสของคนจนที่จะได้สู้
เงินหนึ่งล้านบาทกับชีวิตใหม่ของเธอและลูก

ร้อง

ตอนอยากอยู่กับแม่สุดๆเลยค่ะ
เป็นความฝันชีวิตของตังเลยค่ะ
เพลงที่เปลี่ยนชีวิตเธอและลูกไปตลอดกาล
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
กินข้าวหรือยัง
กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย
เพลงที่สิบมูลค่าหนึ่งล้านบาท
มีเงินหนึ่งล้านบาท

ไม่ใช่เงินกู้

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเสาร์นี้
ล้านแตกห้ามพลาด ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง